แต่ว่าตอนนี้เราไปดูบรรยากาศสดกัน

นี่มีประสบการณ์ในการทำอาหารมากี่ปีแล้วครับ

บรรยากาศที่เรียกว่าอิ่มบุญอิ่มใจอ่าเดี๋ยวให้ป้าผวนนะครับ
ได้ทำอาหารเจนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องเร่งมือแล้วนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าจะเป็นอาหารที่ทำ
ทำเสร็จเตรียมสำหรับเช้านี้แล้วนี่เลยจะเป็นต้มจืดนะครับ
ใช้ผักกัดดองเนี่ยประมาณหกปี๊บแล้วนะครับแล้วก็มีมีแกงปลาด้วย
โอ้โหน่ากินมากแกงป่ามะเขือนี้เลยนะครับโอ้โหเห็นแล้วก็น่ารับประทาน
สำหรับ หกเจ็ดหม้อตรงนี้นะครับก็จะเตรียมไว้สำหรับเช้านี้
ซึ่งกำลังเตรียมผัดผักปุ้งแล้วก็ผัดถั่วงอกไว้เสริมด้วยคือ
เผื่อมันหมดนะครับก็มีเสริมอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวเรามาดูทางด้านนี้นะครับ
ตอนนี้คุณป้าโอ้โหกำลังขมักเขม่นในการ หุงข้าวนะครับ
หุงข้าวนี้ต้องบอกว่าหุงตลอดทั้งวันไม่มีหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับมีทั้งข้าวสวยแล้วก็ข้าวต้มด้วยนะครับ
ก็จะเตรียมรองรับประชาชนที่ถือศีลกินผักเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะคนเท่าคนแก่ที่เขาเคร่งมากเนี่ยจะไม่กินอาหารเจจากร้านอาหาร
ว่าจากข้างนอกนะครับจะกินอาหารเจเฉพาะจากโรงเจจากสารเจ้าเท่านั้น
เพราะฉะนั้นในช่วงเช้าเนี่ยนะครับอีกสักครู่ก็จะนำอาหารเหล่านี้นะครับ
ไปตั้งไว้อยู่โต๊ะที่อยู่ด้านขวามือของผมนี้นะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยนะครับ
นำบินโตหรือว่านำตลับกับข้าวเนี่ยนะครับมาใส่ข้าวใส่แกงต่างกลับไปรับประทานที่บ้าน
เป็นการถือศีลกินผักนะครับที่อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจจริงนะครับ
อยู่ตรงนี้ต้องบอกว่าสูดดมอาหารแล้วกลิ่นหอมมากนะครับน่ากินมาก
เดี๋ยววันนี้ผมต้องขอฝากทองนะครับทั้งทีมงานทุกคนเลยนะครับ
จะขอฝากท้องไว้กับโรงเจลิฟต์หกตัวก็แล้วกันนะครับ
ก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ร่วมกันถือศีลกินผักนะครับ

ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลเจ้าลิพกตัวจังหวัดชุมพรครับ